คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวสุดปรับปลื้มของครอบครัวหนึ่งนะคะ
เด็กหญิงชั้นปหนึ่งพร้อมครอบครัวค่ะได้เข้าเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนคือหนูน้อยคนนี้ค่ะ
ได้ถวายจดหมายให้กับในหลวงท่านนะคะและพระองค์ท่านได้ตอบกลับด้วย
เดี๋ยวไปดูคลิปนะคะจังหวะที่หนูน้อยคนนี้ได้ยื่นจดหมายถวายในหลวงค่ะ
นี่เป็นช่วงเวลาที่หนูน้อยคนนี้ค่ะใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ
กำลังเฝ้ารับเสด็จเช่นเดียวกับประชาชนคนอื่น

ทรงพระเจริญดังกึกกล้องอะนะคะ
จะเห็นว่าหนูน้อยคนนี้ยื่นกระดาษ
จะมีกระดาษอยู่ในมือเตรียมที่จะถวายให้กับในหลวง
พระราชินีทรงเห็นค่ะและทรงรับจดหมายเอาไว้นะคะ
กระดาษแผ่นนั้นเป็นจดหมายที่เด็กหญิงตั้งใจเขียนถึงในหลวง
มีข้อความว่าหนูให้ในหลวงค่ะในหลวงอย่าท้อนะคะ
หนูเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ให้ที่ดินกับโรงเรียนของหนู
หนูรักในหลวงแล้วก็ลงชื่อเอาไว้นะคะ
เด็กหญิงกัญญนัท ลีแอนนักเรียนชั้นป หนึ่งทับหนึ่งโรงเรียนราชวินิตค่ะนี่ค่ะจดหมายถึง
หลวงลายมือของหนูน้อยคนนี้นะคะ วันนั้นนะคะตามคลิปภาพคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ครับ
ประชาชนจำนวนมากเฝ้ารอรับเสด็จและถวายความจงรักภักดี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์
และทรงเปิดอาคารที่ทำการสารแขวงพระนครศรีอยุธยานะคะ
น้องกัญญนัทและครอบครัวก็ตั้งใจไปรอรับเสด็จค่ะ
นี่ค่ะแล้วก็ล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
ได้โพสต์ข้อความและโพสต์ภาพจดหมาย
จากกองกิจการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ สำนักงานราชเลขานุการ
พระองค์พระที่นั่งอำพรสถาน
ได้ส่งจดหมายถึงหนูน้อยรายนี้นะคะ
เพื่อส่งขอบใจในความปรารถนาดีและส่งกำลังใจมาให้
ขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียนและการทำงานต่อไปในอนาคตค่ะ
นี่นะคะผู้โพสต์ได้ระบุข้อความว่า
จดหมายตอบกลับจากพระราชา ทำให้มะดีใจจนน้ำตาริน
ในที่สุดในหลวงก็ได้อ่านจดหมายจดหมายน้อยของหนู
และยังทรงให้สำนักราชเลขานุการในพระองค์
เชิญพระราชกระแสขอบใจส่งกำลังใจ
และส่งคำอวยพรมายังน้องกัญญนัท
ประสบความสำเร็จในการเรียนและการทำงานในอนาคต

นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อน้อง
และเป็นความปราบปลื้มปิติต่อครอบครัวอย่างหาที่สุดไม่ได้
สิ่งนี้จะเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดของน้องและครอบครัวของเราไปชั่วชีวิต
ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้น้อง

ที่มีส่วนสำคัญในการอบรมสั่งสอนน้อง

มีคุณค่าต่อสังคมมีความกระ
ตันยูรู้คุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้สมกับที่พระองค์ท่านทรงมีพระเมตตากับน้อง
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวสุภาพรซอหมัด
มะก็คือแม่นะคะก็คือคุณแม่พูดแทนตัวเอง
มะดีใจกับหนูก็คือดีใจกับลูกสาว อ่า